คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ละครพีเรียดละครย้อนยุคหรือว่าบุภเพสันนิวาสต่อด้วยพรหมลิขิตเนี่ย
คือฮาทั่วบ้านทั่วเมืองจนทำให้แฟนละครบอกเลยว่าอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์มากขึ้น
แล้วแบบละครพีเรียดหลากหลายเรื่องนะที่สนุกนะมีอีกเพียบเลยอาจจะมีเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวเราย้อนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่นี่เลยจ้าหนึ่งด้าว่ฟ้าเดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ นีค่ะ
ก่อนแล้วก็หลังเสียกรุงค่ะเป็นเรื่องราวของพ่อขันทองตอนนั้นเนี่ยรับบทโดยเจมส์จีรายุ
ผู้ชายที่มีใบหน้าสวยราวกับผู้หญิง แล้วทำอะไรปลอมตัวจ้ะปลอมตัวเข้ามาเป็นขันทีในราชสำนักอยุธยา
ไปสืบหาสาเหตุการตายอย่างเป็นปริศนาของพ่อและแม่ช่วงที่กรุงศรีอยุธยากำลังจะแตก
แล้วก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแมงเม่าแมงเม่าคือใครแต้วณฐพรสาวน้อยจอมแก่นแสนสนลูกเศรษฐีจ้ะ
มีความสามารถในการใช้แบบว่า ใช้กลบทซึ่งเนื้อหานอกจากการถ่ายทอดมุมมองความ
รักแล้วก็ยังมีการปลุกกระแสรักชาติบ้านเมืองด้วยนะคะ

แต่รับรองว่าละครเรื่องนี้สนุกแล้วก็น่ารักในคราวเดียวกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูกันได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขานำมารีรันอยู่นะคะ
สำหรับละครเรื่องหนึ่งด้าวฟ้าเดียวนะจ๊ะ
ไปต่อดีกว่านะคะกับละครเรื่องสายโลหิตโอ้โห

นี่คุณผู้ชมค่ะดูภาพซะก่อนย้อนกลับไปเนิ่นนาน
ไม่ใช่แค่ละครอย่างเดียวเพลงก็ดัง
จบศึกค่านึกแต่รบแต่รบ
จบศึกค่ะนึกแต่รักเจ้าเท่านั้น

ร้องจบศึกมันยังไม่ทันไปรบกับเขาเลย

โอเคโอเคคุณผู้ชมค่ะ
โลหิตนี่แหละเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา

ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านพระนางอย่างขุนไกร

จริงมีการนำมารีเมคหลายครั้งนะคะ

สายโลหิตเวอร์ชั่นหนุ่มกบ

แล้วละครเรื่องนี้ค่ะยังได้ถ่ายทอดให้เห็นถึงการรับมือกับศึกสงคราม
เมื่อความเสื่อมของกรุงศรีอยุธยามาเยือนทำให้เห็นถึงความอ่อนแอ
การเอาตัวรอดและการคิดคดทรยศบ้านเมืองของขุนนางใหญ่น้อยในกรุงศรีอยุธยานั่นเองคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะมาปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งผลงานของบรมครูหม่อมน้อย
กับภาพยนตร์ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์อย่างศรีอโยธยาเรื่องนี้หลายคนชอบมากนะคะ
เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านยุคปัจจุบันจากมุมมองของตัวละครอย่างพิมาร
ที่มาเนี่ยรับบทโดยนี่เลยค่ะอนันดาเอเวอริงแฮมที่มาผัวพันในเหตุการณ์ลึกลับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขารับบทเป็นอาจารย์ตอนนั้นจนได้ค้นพบความจริงในอดีตชาติของตัวเอง
โดยในพาร์ทอดีตเนี่ยจะดำเนินเรื่องผ่านสามรัชกาลสุดท้ายก่อนที่จะเสียเอกราชให้กับพม่าในตอนนั้น
จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชทรงกรอบกู้เอกราชเอาไว้ได้
ทั้งหมดมีสองภาคนะคุณผู้ชมอยากให้ดูคนที่ชื่นชอบละครอิงประวัติศาสตร์
รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะคะคือดูละครมันเหมือนได้ความรู้ไปด้วย
ได้เรียนรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ไปด้วยนะลองไปหาดูกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะน่าดูทุกเรื่องที่พลอยบอกมาเลยนะคุณผู้ชมนะ
เอาไปต่อกันที่พระเอกหล่อๆกันบ้างตอนนี้อยู่ใน ยุคปัจจุบันกันแล้วนะคะ อืม ค่ะ